จะให้ดูต่อไปนี้เป็นคลิปร้อนแรงมากในโลกโซเชียลถูกส่งต่อแล้วก็พูดถึงกันเยอะค่ะ
แม่ค้าลอตเตอรี่เดินเข้าไปขายลอตเตอรี่ที่คิวรถตู้ที่ท่าชนะสุราษฎร์ธานีปรากฏว่าคนขับรถตู้จู่ๆก็ลุกขึ้นถีบยอดหน้าล้มทั้งยืนเลยนะคะค่ะ
สำหรับแม่ค้าลอตเตอรี่ดูคลิปต้นเรื่องเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะลูกศรสีแดงแล้วก็ชื่อนายแดงด้วยค่ะ
เสื้อสีเทาแมสสีขาวนั่นแหละค่ะคุณแม่ค้าเข้ามาขายถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แม่ค้าขายเกินราคานายแดงเนี่ยลักษณะพูดกลับมาบอกว่า
น่าจะแจ้งตำรวจจับให้เข็ดอะไรประมาณนี้
แม่ค้าลักษณะพูดหยอกกลับไปเอาก็ลองดู อืม
เท่านั้นแหละค่ะพอสิ้นเสียงแม่ค้าปุ๊บแกถีบยอดหน้าแบบนี้เลยนะคะ

มีข้อความระบุบอกว่าพิกัดสุราชธานีคิวท่าชนะนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้หลังจากที่เรื่องราวเกิดขึ้น
คลิปนี้ถูกส่งต่อกันเราในหน้าที่สื่อมวลชนก็ต้องตรวจสอบ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุบริเวณคิวรถตู้โดยสารสาธารณะสายสุราธานีท่าชนะ
บริเวณตลาดเกษตรสองนะคะอำเภอเมืองสุราชธานีจุดนี้แหละค่ะ
กลางวันนี้นักข่าวของเราไปถ่ายมาด้วยนะคะ
ชายคนที่ก่อเหตุชื่อว่านายแดงนายแดงเป็นใครเป็นเจ้าของรถตู้ที่เอารถเนี่ย
เข้ามาขับเป็นรถร่วมระหว่างที่นายแดงนั่งรออยู่กับเพื่อนอีกสักประมาณสี่ห้าคนค่ะ
มีแม่ค้าลอตเตอรี่ปลีเข้ามาเดินเข้ามาจะมาขายนะ
ก็มีการพูดคุยถึงราคาลอตเตอรี่ที่ขายแพงเกินไป
นายแดงก็พูดว่าขายแพงเกินราคาน่าจะแจ้งจับ จากนั้นก็มีการโต้เถียงไปกันมา
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนอกจากจะไปคุยกับนายแดงแล้ว
เรายังไปเจอแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่เธอถูกถีบแบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจที่โรงพักเมืองสุราษฎร์ธานีแล้ว
แล้วสีหน้าค่าตาเธอคือยังคงปูดบวมแดงอยู่นะคะ
แล้วยังเจ็บอยู่นั่นแหละคุณผู้ชมฟังเสียงเธอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เรารู้จักคนที่อยู่ใกล้เราก็บอกโอ้ยค่าน้ำ
จับนะมันไม่ใช่ได้กันง่ายๆ เออนั่นแหละเอายากจะตายนี่ ภาษาบ้านพี่เนาะ ก็พูดแค่นี้แหละคำเดียวเท่านั้นแหละ จ้ะ อา ค่ะ อา ๆอา ไม่ได้ได้พูดไหมว่าแบบตายก่อนพอดีก่อนจะจับได้ไม่ได้พูดเลยเออ ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ได้พูด อย่างนั้นนี่ ภาษาบ้านเราบอกว่า ค่านำจับนะเอายากจะตายไม่ใช่ ว่าได้ง่ายๆ นี่แหละคำนี้แหละคำเดียวเท่านั้นแหละที่พูดนะ อืมๆ ค่ะ เออ
ก็แกก็ ลุกขึ้นยืนกระโดดถีบเลย
ทีนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ
ว่าหนึ่งทำไมถึงทำกับผู้หญิงแบบนี้
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ช่วยทำไมไม่ไปช่วยเหลือคุณผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าแล้ว

นั่งกันอยู่หนึ่งคนยืนอีกคนนึงเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ทีนี้เราคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่รายนี้ต่อนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้จะขอโทษเนี่ย
จะว่ายังไงเธอบอกว่าก็อยากให้มาขอโทษนะ
จริงแล้วใจลึกไม่อยากได้เป็นเรื่องเป็นข่าวอะไรหรอก
เพราะเธอยังคงต้องทำมาหากินที่นี่
เธออยู่สุราชมากว่ายี่สิบปีแล้ว
ที่นี่เป็นทั้งบ้านที่นี่เป็นทั้งที่ทำงาน
ถ้าผู้ชายในคลิปก็คือนายแดงมาขอโทษ
ก็พร้อมที่จะให้อภัยอยากให้เลิกแล้วต่อกันนะฮะ

ตอนนี้นะคะเธอบอกว่ายังยังบวมอยู่ยังแดงอยู่นะคะ

เบื้องต้นคุณผู้ชมค่ะบริษัท ผู้รับสัมปทาน
ที่เป็นต้นสังกัดของนายแดงเนี่ย
เห็นบอกว่าไม่ให้นายแดงเข้ามาวิ่งรถชั่วคราว

พนักงานสอบสวนโรงพักเมืองสุราธานี
เดี๋ยวจะเรียกสองฝ่ายมาคุยกันนะคะ